ไปแล้ว หาอะไรเพื่อสุขภาพหน่อยไหม ค่ะ ดีเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องนึกถึงเมนูเวียดนามดีไหมคุณ
เยอะใช่ค่ะที่นี่เนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นร้านอาหารเวียดนามดั้งเดิม
ตำรับคุณตาสืบทอดกันมายาวนานพากันไปที่สุรินทร์คุณผู้ชม
ร้านนี้เราไปกินเมนูผักสลัดเวียดนามกันดีกว่านะคะนี่คือเจ้าของร้านนะจ๊ะ
อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ก็คือร้านซิดนี่คานาลี ร้านอยู่ถนนเทศบาลหนึ่งตำบลในเมืองค่ะ
โดยมีคุณระวิวัลพรมบุตรอายุ ห้าสิบห้า ปีเป็นเจ้าของร้าน
ก็จะโชว์ขั้นตอนการทำสลัดเวียดนามให้ดูกันนี่แหละค่ะเห็นไหมหน้าตาสลัดเมื่อสักครู่นี้
น่าทานนะมากเลยแล้วก็มีลูกคงลูกค้ามาอย่างต่อเนื่องเลย
เล่าให้ฟังขั้นตอนการทำก็ไม่ยากไม่ง่ายเนี่ยนะง่ายๆเป็นสไตล์เอ่อ
เวียดนามหน้าตาน่ารับประทานเมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูขึ้นชื่อ
ไปทานร้านนี้ก็ต้องสั่งเลยนะจ๊ะเพราะดีต่อสุขภาพทานกันเรียบร้อยแล้ว
คุณก็จะได้ประโยชน์นะมากมายไม่ว่าจะเป็นหนึ่งล่ะ
ความสุขทางใจอาหารดีมีคุณภาพช่วยเรื่องของการลดน้ำตาลในเลือด
ไขมันลดน้ำหนักพูดถึงเมนูผักก็ต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะ
ผู้สื่อข่าวเราทานเสร็จก็คุยกับพี่ระวิวัลหน่อยพี่ระวิวัลบอกว่า
ยังไง ได้สืบทอดเมนูนี้มาจากคุณตานะเปิดร้านอาหารนี้มาเกือบสิบปีแล้ว
แล้วก็จะเปิดร้านต่อไปเพราะลูกค้าตอบรับดีมาก
ก่อนจะคิดเมนูสลัดเวียดนามนี้ขึ้นมาค่ะก็มีการประยุกต์เอาน้ำสลัดของยุโรป
ผสมผสานจนกลายเป็นเมนูคลีนคลีนเมนูเพื่อสุขภาพที่ลูกค้าชื่นชอบนะจ๊ะ
ใครสนใจไปทานเลยจานละ๑๔๐บาทได้ทั้งความอร่อยได้ทั้งสุขภาพ
เปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงบ่ายสามรอบข้ามเปิดห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม
นี่นะก็แนะนำสำหรับใครชอบตลอดกินไปกินกัน
ที่จังหวัดสุรินทร์อร่อยได้สุขภาพ อาหารเวียดนามเนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้ว
แต่ละเมนูแทบจะทุกเมนูเลยก็จะมีผักมาด้วย
แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจร้านนี้คือเป็นเรื่องราวของการคิดสูตรเฉพาะ
เรื่องราวของการนำไอเดียจากคุณตานำสูตรจากคุณตามาต่อยอด

ดีต่อสุขภาพด้วยดีต่อกระเป๋าตังค์ด้วยค่ะ